คุณผู้ชมค่ะที่พัทยาค่ะมีผู้อาศัยอยู่ที่คอนโดนะคะ
เขาบอกว่ามันเหม็นอะเหม็นมากเหม็นอะไรอะ
ทนไม่ไหวแล้วไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบสุดท้ายพบผู้ชายค่ะ
เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกลายเป็นศพซะแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะตำรวจ
สภ.เมืองพัทยาพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบห้องนี้แหละ
ห้องจุดเกิดเหตุก็คือฟลายเบิร์ดคอนโดมิเนียมพัทยานะคะ
พอเปิดเข้าไปในห้องไปพบว่ามีผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายชาวต่างชาติ
ทราบชื่อคือมิสเตอร์ปีเตอร์อเล็กซันเดอร์แคมเบล
สัญชาติไอแลนด์เหนืออายุห้าสิบปีนอนเปลือยกายอยู่บนเตียงค่ะ
สภาพคือขึ้นอืดกลิ่นเหม็นเน่าส่งกลิ่นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณนะคะ
ตรวจสอบภายในห้องเพิ่มเติมไม่พบร่องรอยการต่อสู้
ส่วนสภาพห้องถูกล็อกจากด้านในเกิดอะไรขึ้น
เพื่อนบ้านข้างห้องเล่าบอกว่าตัวเองเริ่มได้กลิ่นเหม็นโชยมาหลายวันแล้ว
ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะหนูตายหรือเปล่า
พอกลิ่นมันเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยเนี่ยก็เลยเอาล่ะ
จากกลิ่นเดินไปหาต้นทางของกลิ่น
จนกระทั่งมาพบว่ากลิ่นมันมาหยุดอยู่ตรงนี้
มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้แน่เลยสุดท้ายแล้ว
ก็เลยแจ้งความกับตำรวจนะคะตำรวจก็มาตรวจสอบแล้ว

เบื้องต้นตำรวจได้มีการบันทึกภาพในจุดเกิดเหตุไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตแน่นอนนะคะ
ว่าเป็นหน้าที่ของคุณหมอนิติเวศ
ที่ต้องมีการชนะสูตรพลิกศพสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป
แล้วเดี๋ยวจะต้องมีการแจ้งสถานทูตให้แจ้งญาติมารับศพกลับไปด้วยนะคะ